การณ์หลายอย่างอย่างที่พี่แจ๊คบอกด้วยนะคะ

ที่น้องเนี่ยสวมชะดานะสี

แล้วก็เป็นธรรมดาค่ะก็มีคนทั้งดราม่าบ้าง

แล้วต้องบอกว่ากระแสการใส่ชะดาเนี่ย

มันมีมาก่อนการแล้วไปดูซิว่ามันจะมีใครกันบ้างนะคะ

นี่เลยอย่างศิลปินต่างชาติค่ะ

ไมเคิลแจ็คสันเลดี้กาก้ามาดอนน่าค่ะ

ร่วมโชว์ใหญ่มาแล้วด้วยเหมือนกัน
ทั้งทางฝั่งของวงการบันเทิงบ้านเรานะ
ก็มีศิลปินที่นำเสนอผลงานการแสดงค่ะ
ที่มีผู้ร่วมโชว์นะสวมชะดาด้วยเหมือนกัน
มาจากอลังการงานสร้างคนแรก

เจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่งนั่นเอง

ปากปิดปากนี่ใช่ไหมเพลงนี้ใช่ไหม ถูกต้องคุณก๊อต
เพลงรักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ปิดปากคุณได้จะปิดตาคุณแน่

ที่หนึ่งรักคุณยิ่งกว่าใครนั่นเอง
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบค่ะ
ก็ย้อนกลับไปประมาณยี่สิบสี่ปีเลยนะพี่แจ๊ค
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหพี่ก๊อตทำโด่งดังมากเลย
พร้อมด้วยสวมเครื่องหัวคล้ายชะดานี่แหละ
แล้วก็เล็บมือสีทองยาวแบบนี้
ร่วมโชว์ลีลาในเพลงนี้ด้วย
ต้องขายาวเท่านั้น ถึงจะเต้นสวยนะคะ เป๊ะเลย

ส่วนวงการภาพยนตร์ไทยค่ะนี่
ก็มี ตัวละค โกติเหรอกับพี่ตุ๊กกี้

แสดงในบทบาทต่างด้วยการสวมใส่ชะดาด้วยเหมือนกัน
โดยเฉพาะผลงานการกำกับของคุณพจน์อานนท์
อย่างภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแห่กระเจิงค่ะ

ตุ๊กกี้สุดารัฐเนี่ยรับบทเป็นผีนางรำ

เครื่องแต่งกายเนี่ยสวมผ้าแถบแบบสมัยก่อน
และนี่ค่ะต้องสวมชะดาสีขาวตลอดทั้งเรื่องเลยแบบนี้นะคะ
แล้วก็เมื่อกี้พี่แจ๊คพูดถึงพี่โกติใช่ไหม

สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พจน์อานนท์ก็สร้างภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกมากๆค่ะ
นำแสดงโดยโกติอารามบอยนะคะมารับบทบาทตัวละคร

กับชุดหนังสีดำฟิตเฟียสไปเลยจ้ะแม่
โดยภาพยนตร์เรื่องนี้กว่ารายได้ไม่น้อยนะคะ
ทั้งสิ้นเจ็ดสิบล้านบาทพี่แจ๊ค
ค่ะ ถือว่าเป็นสีสันนะคะ โอ้โห ใช่
บางคนก็บอกว่าเป็นรัฐเก้าบ้างนะคะ
เป็นแบบว่าเครื่องใส่หัวบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็สวยงามนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ต่างประเทศก็รู้จักด้วย